ท่านผู้ชมครับมีพ่อแม่ของวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะครับ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะ
แต่ทีนี้เขาไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาบอกว่า
ลูกชายประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำจนเสียชีวิต
เพราะว่าถูกตำรวจสายตรวจขับรถไล่ตาม
เหตุการณ์นี้นะครับทางพ่อกับแม่ของวัยรุ่นชายคนนี้ที่จังหวัดอุดรธานี
เขาไปได้ภาพวงจรปิดนี้มา เป็นหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ที่จะเห็นชายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าหอพักด้วยความรวดเร็ว
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของสายตรวจ ขี่ไล่ตามไป
ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งหกนาทีนะครับหลังจากนั้นนี่ฮะตำรวจสายตรวจ
หลังจากนั้นจักรยานยนต์ของชายที่ขี่ไปก่อนหน้านี้
ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วคนขี่จักรยานยนต์ก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งคนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิตคือนายนัทธวัฒน์สมบูรณ์
หรือน้องฟุตบอลอายุสิบเจ็ดปีเป็นลูกชายของนายเศรษฐศิษย์สมบูรณ์
เป็นข้าราชการครูนะครับซึ่งวันนี้นายเศรษฐศิษย์กับภรรยา
เอาคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้จากหน้าหอพักที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้
ไป ร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับทางตำรวจนะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้ลูกชายไปประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกับรถพลิกอัพเสียชีวิต
ที่สี่แยกหน้าสพเมืองอุดรธานีตอนตีหนึ่งสิบนาทีวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนนี้จัดงานศพลูกชายเสร็จแล้วก็เลยมาพบตำรวจนะ เพราะว่าตำรวจเนี่ย
ตอนเกิดเหตุอ้างว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วพบว่าลูกชาย ไปขี่รถชนรถกระบะ
จนเสียชีวิตเองไม่มีใครขับรถไล่ติดตามลูกชายอะไรทั้งสิ้น
กับแม่ไปขอดูกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครอุดรธานีตอนเกิดเหตุ
ได้รับคำตอบว่าที่เกิดเหตุกล้องไม่ได้บันทึกภาพช่วงหนึ่งทุ่มถึงหกโมงเช้า
ของทุกวันเอาไว้เพราะว่าไฟมันตก จากการจัดงานทุ่งศรีเมือง วันนั้นวันเกิดเหตุ
ไม่ได้บันทึกเอาไว้ ก็เลย ไปย้ายของจากหอพักของลูก เจ้าของหอพักบอกว่า
ตำรวจมาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนี้ไปหมดเลย พอไปเปิดกล้องวงจรปิดของหอพักดู
พบว่าลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าหอพัก แล้วมีรถสายตรวจขี่ไล่ตามก็เลย
เอาหลักฐานมามอบให้กับตำรวจใหม่นะครับโดยยอมรับว่าคืนวันเกิดเหตุ ลูกชาย
ของเขาขี่รถจักรยานยนต์ที่มีท่อเสียงดังผิดกฎหมายจริงแล้วไม่ยอมหยุดให้ตรวจจริง
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงไม่มีความรู้สึกว่าตอนที่ไล่ตามแล้วเด็กไปประสบอุบัติเหตุ
จนเสียชีวิตเนี่ยมีเด็กตายจากการถูกไล่ตาม ทำไมไม่ไปร่วมอโหสิกรรมให้เด็กด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยมาขอความเป็นธรรมก็คือหนึ่งอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นจากการที่ตำรวจขี่รถไล่ตาม
และพยานหลักฐานก็ยืนยันชัดเจน สอง กล้องวงจรปิดทำไมชำรุดเฉพาะในจุดนั้น
ในเวลานั้นในคืนนั้นพอดี และตำรวจใช้อำนาจอะไรไปจัดการหรือไม่
และสามขอทราบชื่อของตำรวจสายตรวจที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามจักรยานยนต์ของลูกชาย
ส่วนคดีจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อก็ขึ้นอยู่กับตำรวจ เนี่ยเขาก็มาขอความเป็นธรรมตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนนักเรียนหญิงของน้องฟุตบอลอีกสองคนที่ออกมายืนยัน บอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
เห็นตำรวจในเครื่องแบบสองนายตรงกับคลิปวงจรปิดขี่ไล่น้องฟุตบอลอีกไม่นานก็มีเสียงรถชนเกิดขึ้น
ก็ออกไปดูกันพบว่าฟุตบอลประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ตอนที่เขาเดินออกไปดูได้ยิน เสียงโค้มเนี่ยตู้มขึ้น มาเนี่ยก็ออกไปดูอ้าวฟุตบอลขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตแล้วเห็นสายตรวจขี่ไล่ตามไปตอนนั้นนะครับ อืม ค่ะ
พันตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามาผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่าได้รับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ว่าการสอบสวนเนี่ยตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียลูกชายของพ่อกับแม่ด้วย
พร้อมกับสั่งให้สอบปากคำพยานตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานและจะให้ความเป็นธรรมต่อไป